คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้นะครับ
เรื่องราวของพลเมืองดีชายผู้รักความยุติธรรมคนหนึ่ง
เขาไปยืนนะถือโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปรถมอเตอร์ไซค

เจอพี่วินแถวนั้นขี่รถผ่านมาพอดี

ที่มีคนมาถ่ายคลิปอยู่แถวนี้

ไปดูคลิปเรื่องราวนี้กันนะครับ

ใส่เสื้อวินนะครับก็วินมอเตอร์ไซค์สอง
คนที่ถูกพี่เสื้อวินเมื่อกี้คล่อมอยู่
คนใส่เสื้อสีเขียวนะครับ
ที่เขาก็อ้างตัวว่าเขาเป็นทหารนะฮะ
แล้วก็มีสองผัวเมียขายหมูปิ้ง

เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าใครเป็นใครนะครับ

ปากซอยอินธรรมระเก้าเขตบางซื่อกรุงเทพนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปพบกับทางสามีภรรยาที่ขายหมูปิ้ง
เล่าให้ฟังบอกว่าชายเสื้อเขียวที่อ้างตัวเป็นทหารนั้นนะฮะ
ก่อนหน้านั้นมายืนถ่ายคลิปรถจักรยานยนต์ทั่วไปแล้วครับ
ฝ่าฝืนกฎหมายวิ่งขึ้นบนทางเท้า
แล้วอยู่ก็มีวินที่อยู่ในซอยอินธรรมระ ยี่สิบ
ขี่ขึ้นมาบนทางเท้าพอดีก็เลยถูกถ่ายไว้ไง
พี่วินไม่พอใจตะโกนถามคนถ่ายว่าถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ชายเสื้อเขียวก็ตอบว่าใช่สิถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
แล้วจะทำไมก็ผิดกฎหมายขับขึ้นทางเท้า
ใช่แล้วคือตอนนี้สำหรับคนถ่ายคลิปมันสามารถแจ้งได้

ถ้าสามารถจับกลุ่มได้คนทำผิดกฎหมายนะฮะ
เขาก็จ่ายเงินตอบแทนให้แต่ทีนี้ครับ
ทั้งคู่เนี่ยก็เถียงกันนะฮะ
พี่วินก็ไม่พอใจมาถ่ายทำไม
คนเสื้อเขียวก็บอกอ้าวก็มันผิดกฎหมาย
ทีนี้ครับเถียงไปเถียงกันมาชกต่อยกัน
ล้มลงไปชนรถขายหมูปิ้ง
ทำให้พ่อค้าแม่ค้าสามีภรรยาที่ขายหมูปิ้ง
ก็ต้องมาห้ามปรามให้แยกออกจากกันและที่สำคัญ
คือหมูปิ้งของเธอหล่นไปที่พื้นเกือบยี่สิบไม้แล้ว

จากนั้นนะครับชายเสื้อเขียวคนที่อ้างว่าเป็นทหาร

ส่วนแม่ค้าหมูปิ้งก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ด้วย
เพราะได้รับความเสียหายเกิดขึ้นกับร้านของเธอ
ต่อมาตำรวจเรียกวินมอเตอร์ไซค์ที่ก่อเหตุมาพบที่โรงพัก
ปรับสิครับท่านหลักฐานชัดเจนครับ
ถูกปรับในข้อหาขี่รถบนทางเท้า
แล้วก็ให้จ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับร้านหมูปิ้งอีกหนึ่งร้อยบาท
ส่วนอีกข้อหาหนึ่งก็คือข้อหาทะเลาะวิวาท
รอให้ทั้งสองฝ่ายพี่เสื้อเขียวที่อ้างเป็นทหารที่เป็นคนถ่ายคลิป

ในการที่จะชดใช้ค่าเสียหายอะไรกันนะฮะทะเลาะวิวาสเนี่ยนะฮะ